อีกหนึ่งเหตุการณ์คราวนี้เป็นเรื่องของจักรยานยนต์นะคะ
ชนกับรถคันหนึ่ง
คราวนี้เขามีคนเอาคลิปมาโพสต์บนโลกโซเชียล

เออไม่ต้องกราบผมก็ได้ครับแบบนี้ นี่

เนี่ย รถติดติดอยู่
คลิปบันทึกเหตุการณ์ได้จากกล้องหน้ารถ
แต่ว่าเหตุการณ์ก่อนที่วินมอเตอร์ไซค์คนนี้เนี่ย
จะเซมาชนรถคันหน้านี้นะคะ
ก็เป็นเพราะว่ามีคนเดินตัดหน้า
แล้วพี่วินคนนี้เขาย้อนสอน
อ่าขับรถย้อนสอนมาทีนี้ก็เลยเซ
ปุ๊บปั๊บล้มใส่รถนี้นี่นี่คนเดินนะ อ๋อ

คือก็ไม่ควรย้อนสอนแหละ ใช่นะคะ
ก็เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ก็ได้แชร์คลิปจากกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้
ขับรถสวนเลนมาค่ะคันนี้ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
หมายถึงว่าพี่วินนะคะขี่รถสวนเลนมา
เกิดอุบัติเหตุมีคนเดินตัดหน้าทำให้จักรยานยนต์คันนี้
ต้องรีบหักหลบตัวเอ็นล้มมาโดนรถคันนี้
เจ้าของรถนะคะแต่สังเกตดีเจ้าของรถที่เดินลงมาเนี่ยเป็นผู้หญิงเหมือนกัน

แล้วก็ให้อภัยวินคันนี้

ว่าคุณลุงวินไม่ต้องกราบก็ได้ครับ
มันเป็นอุบัติเหตุแต่คราวหลัง
ลุงจะขับย้อนสอนก็ระวังหน่อยนะครับ

สุดท้ายนางฟ้ามีอยู่จริง
คือแม่ของลูกผมเอง

คือคุณผู้ชาย ใช่ คือคุณผู้หญิงใช่ไหม

แล้วก็ ตบท้ายคลิปด้วยความน่ารักน่ารักแบบนี้

ก็ไม่อยากให้ใครทั้งนั้นแหละ
ขับรถหรือขี่รถย้อนสอนมาอันตรายจริง

จริงเราในฐานะที่เป็นผู้โดยสาร
บางทีเวลานั่งวินเราก็ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง

พี่คะหนูรีบแต่ไม่มาก
ไม่ต้องย้อนสอนไม่ต้องขึ้นฟุตปาด

คือเราก็ต้องปกป้องชีวิตเราด้วยนะ ใช่

แต่ว่าชาวเน็ตก็เขาเรียกว่าชื่นชม

ก็ตรงความเป้าหมายของคุณสามีที่ออกมาชมก็อุ้ย